ข่าวต่อไปนี้จะแนะนำบอสคนใหม่บอสรุ่นใหม่ใจถึงให้ดูซะหน่อยนะ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นคุณผู้ชมค่ะ
จากเธอจะเป็นลูกที่กระตันอยู่แล้วนะคุณผู้ชมเธอยังมีกิจการเป็นค่ายเพลงของตัวเองแล้วด้วย
หลายคนชื่นชมเธอตรงนี้แหละเพราะน้องอายุยังน้อยด้วยนะคะ
โดยล่าสุดค่ะน้องเนี่ยขอทุบกระปุกค่ะถอยรถคันหรูป้ายแดงราคาเนี่ยหลักล้านเลยนะ
ถอยอีกแล้วต้องใช้คำนี้ ถอยอีกแล้วค่ะ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทีมงานเวลาไปแสดงคอนเสิร์ตนะคะจะได้สะดวกมากขึ้น
แล้วต้องบอกว่าคุณผู้ชมค่ะใบตองนี่เป็นรถคันที่เจ็ดแล้วจ้ะ
ใช่ถึงบอกว่าอีกแล้วอะ เออนะคะคุณผู้ชมคันที่เจ็ดที่น้องซื้อให้กับทีมงานนะคะ
น้องเจนนี่เนี่ยก็ยังได้โพสต์บอกอีกว่าจัดอีกขั้นเพื่อความสะดวกสบายของศิลปินในค่ายเพลง
ได้หมดท่าสดชื่นของเราออกไปช่วยกันทำงานนะลูกนะนี่แบบนี้
ซึ่งเหล่าแฟนคลับนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความเก่งของเธอ แล้วก็ความมีน้ำใจของบอสเจนนี่กันยกใหญ่เลยคุณผู้ชม
นอกจากนี้อันนี้คุณผู้ชมค่ะเข้าประเด็นหลักเลยค่ะ ป้ายทะเบียนคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ
แฟนสังเกตเลยนะว่าเออเนี่ยป้ายทะเบียนอะไรเอาบอกกันชัดเลยตรงนี้
นี่ลาจุฬาหกเก้าสองหกนะเป็นไงใบตองหกเก้าสองเก้าคุณพูดผิดไม่ได้นะ
วจุฬาหกเก้าสองเก้าขออภัย ดิฉันพูดที่เลขผิดไปเนี่ย ไม่ได้เลยนะ
อาจจะถูกก็ได้นะ เออนะคะกรุงเทพ เอาคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
สับสน ดิฉันเนี่ย ถ้ายังไงก็ลองดูแล้วกันนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ
แฟนถามมาบันเทิงไทยรัฐก็เลยจัดให้ละกัน เออก็ให้ดูละกันว่ารถป้ายแดงของน้องเจนนี่เนี่ย
เป็นรุ่นไหนอะไรยังไงเผื่อใครเห็นจะได้ดูอ๋อรถของบริษัทน้องเจนนี่
อะไรอย่างนี้จะได้ไม่ต้องสงสัยนะคะ